พรกันต่อขอโชคขอราบแบบปังกับยักษ์แม่ใหญ่

ปีนี้ยักษ์ก็มาแรงเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าจะอยู่ที่ไหนขอพรแบบไหนไปดูกันเลย

นอกจากตัวยักษ์แม่ใหญ่เองรวมถึงบริวารผมศรัทธาหมด
และในวันนี้นะคะหมอไก่ได้รับเกียรติจากพี่แหม่มค่ะ
พี่แหม่มจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับยักษ์แม่ใหญ่ให้พวกเราได้รับฟังกันค่ะ

พี่แหม่มคะอยากจะให้พี่แหม่มพาไปไหว้ยักษ์แม่ใหญ่สักนิดนึงค่ะ

เอ๊ะ
อย่างองค์นี้นี่ใช่องค์ยักษ์แม่ใหญ่ไหมคะ?

ยักษ์แม่ใหญ่เนี่ยท่านเป็นใครอะคะ
เป็นคุมเมืองในจังหวัดตำบลนี้
คือว่าคนบริเวณนี้ไม่ค่อยเจ็บป่วยไม่ค่อยเป็นอะไร
แกดูแล หมดปกป้องทุกอย่างอืม

ใช่แล้วเขาก็ไปจ้างบรรดาน้ำมาหามาอะไรใต้น้ำ

ขึ้นมาเมื่อ สิบสาม เมษายน พศห้า
พอเขาทำบวงสวงเสร็จแม่แกถึงได้ขึ้นได้
ขึ้นไม่ได้ต้องนานแล้วไปเอารถยกมา
ถึงได้ขึ้นได้ก็มีแต่ตัวมาเสียนไม่มี

ลาแล้วก็มาทำมาตบแต่งจ้างเขาทำเสียนใหม่ขึ้นมา

เนี่ยค่ะเราขอพรเรื่องอะไรบ้างนะคะพี่

คนเจ็บป่วยเป็นแล้วไม่หาย

คนคลอดยากก็มาขอแล้วก็เอามะพร้าวอ่อนมาขอ

แล้วก็เอามะพร้าวอ่อนไปกินทั้งเนื้อทั้งน้ำ
เอาไปกินแล้วก็ไปคลอดไม่ต้องผ่า
ฟังพี่แหม่มแล้วรู้สึกว่าแบบขนลุกขึ้นมาทันทีเลย
อ่าแล้วถ้าสมมติว่าแบบคนที่แบบแต่งงานนานแล้ว

รีบมาขอเลยได้แน่นอน ได้แน่นอน

ที่แบบขอแล้วแบบสมหวังดังใจหมายค่ะ
ก็คือหน้าที่การงานขายที่ข้าราชการ
ขอให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศอะไรอย่างนี้ก็ได้
ก็เขาได้กันมาเขาก็เอาไก่ตัวใหญ่มาถวาย

ที่วัดนี้อยากจะให้พี่แหม่มพาไก่ไปสักการะท่านสักนิด
หนึ่งอะค่ะอยู่ ทางด้านไหนนะคะ ได้เลยค่ะ ด้านทางโน้นค่ะ
พี่แหม่มคะอย่างองค์ท้าเวสุวรรณองค์นี้ค่ะ
มีความสำคัญอย่างไรกับที่จังหวัดสมุทรสงครามนี้คะ
องค์นี้ก็องค์แรกของจังหวัดสมุทรสงคราม
พี่อย่างที่ไก่สังเกตเห็นองค์ท้าเวสุวรรณเนี่ยค่ะ
ดวงตาท่านดูมีพลังอย่างมากๆเลยค่ะพี่ กลางคืนเนี่ยมาเดินเนี่ยแล้วมามอง

และอย่างเวลาที่เรามาไหว้ขอพรท้าเวสุวรรณนะคะ
เราสามารถมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องอะไรได้บ้างอะคะพี่

ขายที่ขายทางขายบ้านแล้วก็เรื่องค้าขาย
สำหรับวันนี้เราต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่แหม่มอย่างมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะพี่แหม่ม ค่ะพี่แหม่ม ค่ะ จำชื่อให้ดีที่วัดนางตะเคียนจังหวัดสมุทรสงครามนี่เองแวะสมุทรสาคร